มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายนะครับ
วันนี้จะมาคุยกันกับแขกรับเชิญพิเศษ
คือคุณสามารถเจนชัยจิตรวนิตนะครับ
เป็นประธานสมพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทย
จะมาคุยกันถึงปัญหาแชร์ลูกโซ่แล้วก็กลงที่พบในปัจจุบันนี้

เมืองไทยช่วงหลังกลายเป็นเมืองคนหลอกคนไปแล้วครับ

โอ้โหเดือนเมษาเดือนเดียวเนี่ย
ข่าวหลอกลวงต้มตุ๋น
สารพัดสารพันอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์เกือบสิบคดี

เป็นหัวเรือใหญ่หลอกลวงได้เงินเยอะไปสุขสบายอยู่ต่างประเทศ
กฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้รอหมดอายุความก็กลับมา
แต่คนที่ถูกหลอกอกไหม้ไส้ขมอยู่ที่เมืองไทย หมดเนื้อหมดตัว
บางคนครอบครัวแตกแยก บางคนคิดฆ่าตัวตายและบางคนก็ฆ่าตัวตายแล้ว
คำถามก็คือว่า แล้วเราจะปล่อยให้สภาพอย่างนี้ เป็นอยู่อย่างนี้ได้ยังไง
เมื่อเช้านี้ก็มีข่าวบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอีก
คนทรงเจ้าเข้าทรงก็ตั้งวงอะไรเนี่ยไอ้แชร์อะไรขึ้นมาสักอย่างก็หลอกลวงกันอีก
เป็นข่าวเกือบทุกวัน คำถามก็คือว่า แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วคนที่บังคับใช้กฎหมาย แล้วคนที่มีหน้าที่ปกป้อง
ความเสียหายของประชาชนทำอะไรกันอยู่
ฉะนั้นนี่แหละคือเหตุผลหนึ่งที่จะต้องคุยกับประธานสมาพันธ์
ต่อต้านแชร์ลูกโซ่คุณสามารถเจนชัยจิตรวณิชอยู่กับผมครับ

ประเมินได้ไหมครับว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คนที่ถูกหลอกเนี่ย ด้วยเรื่องนั้น
เรื่องนี้หลอกกันมาตลอดเนี่ย ประมาณเท่าไหร่ที่อยู่ในวงจรนี้
คือถ้าเราเริ่มตั้งแต่มีแชร์ลูกโซ่เกิดขึ้นเนี่ย
มันก็ต้องย้อนไปปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ชะมอยถูกต้องครับ ชะมอย

ถ้าเอาเงินความเสียหายมารวมกันนี่

คดีไปแล้วและที่กำลังจะเป็นคดี

จนถึงวันนี้ ก็เดี๋ยววันจันทร์

ถูกต้องครับก็ย้อนกลับไปสมัยชะม้อยครับ
สมัยชะม้อยนี่จะเจอหน้ากันต้องนัดกันก่อนนะครับ

เขารอดจากชะม้อยเขามาเล่าให้ฟัง อืม
เขาบอกว่าเขานัดชะม้อยไว้บ่ายสองครับ

สมัยนั้นมันไม่มีมือถือครับ มันก็ เออเออ
ไม่เจอพอไม่เจอก็เลยไม่โดนไม่โดนหลอกให้ร่วมลงทุนครับ

ที่เขามาร้องเรียนคุณสามารถ

ทั้งที่หลายคนเป็นคนจบปริญญาตรี
ปริญญาโทนะมีสถานะ

อะไรคือกลยุทธ์สำคัญของมันที่สุด
ความน่าเชื่อถือการสร้างความน่าเชื่อถือก่อนครับ
การสร้างความน่าเชื่อถือไม่ว่าจากการจัดประชุม

พอไม่ผิดกฎหมายเขาก็ร่วมลงทุนนะครับ

มันไม่ใช่การลงทุนเลย มันคือการหลอกลวงในต้นนะครับ

สามีภรรยาพ่อแม่ลูก

ถ้าเกิดเขารู้ว่าเขาไม่ลงทุนเนี่ย
ทะเลาะกันตั้งแต่วันนั้นเขาก็ต้องร่วมเข้าไปลงทุน

แชร์ลูกโซ่เนี่ยมันเปิดขึ้นมาอย่างเป็นดอกเห็ด

ได้เป็นปีๆ มันก็เป็นการ อืม
สร้างความน่าเชื่อถือให้บริษัทเหล่านั้นนะครับ อืม
สที่คุณสามารถสะเทือนใจ มาก
เวลาไปเจอคนพวกนี้เนี่ย

เป็นหลายสิบปี หลอกกัน

มันมีสองแบบหนึ่งตกเป็นเหยื่อ
ที่สมมุติคุณมาชวนผมเนี่ย
คุณไม่ได้ตั้งใจจะมาหลอกผมหรอก คุณ ก็โดนหลอกมาอีกที หนึ่งแต่ คุณคุณไม่รู้ว่าถูกหลอก ใช่ถูกต้องครับ ถูกหลอกถูกหลอกมาอีกที
ใช่ครับ ให้พี่ลงทุนนี่เห็นไหมเนี่ยผมมีเงินเข้าทุกเดือนอันนี้คุณไม่ได้ตั้งใจจะ หลอก ถูกต้องครับ ใช่ ใช่ครับเป็นเห

เป็นเหยื่อมาเหมือนกัน แต่อีกแบบหนึ่งคือตั้งใจมาหลอก รู้ว่าหลอกแหละแต่ต้องเอาเงินตัวเองคืนอะ รู้แล้วว่า แปลว่าไอ้คนที่มาหลอกเนี่ยร่วมขบวนการกับเขา โอ้ ถูกต้องครับ มันอย่างนี้ก็น่าสะเทือนใจ
เป็นเพื่อนกันคบกันมานานแต่รู้อยู่แล้ว ว่านี่คือแชร์ลูกโซ่
แต่ก็มาหลอกเพื่อนด้วยกันเนี่ยเพื่อเอาเงินของเพื่อนเนี่ย
เอาเงินของคนรู้จัก เอาเงินของคนสนิท อืม
อย่างเช่น หมอตุ๋นหมอเนี่ย เห็นไหมครับ เออหมอตุนหมอ
เป็นแฟนกันเนี่ยแฟนหมอเนี่ยที่ออกมามอบตัวเนี่ย อืม
นี่ก็แสดงให้เห็นสะท้อนให้เห็นแล้วครับว่ากระบวนการของแชร์ลูกโซ่เนี่ย
ใช้สายสัมพันธ์ในการที่จะเข้ามาชักชวน
พอชักชวนได้เงินไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดสร้างความน่าเชื่อถือต่อ
คือเอาเงินเข้ามาแล้วก็สามารถจ่ายผลตอบแทนได้
ตามที่เขากล่าวอ้างเป็นรายเดือนไง
แต่ถ้าเกิดไม่มีเงินใหม่เข้ามาเนี่ยก็จ่ายไม่ได้

พอปิดตัวก็หอบเงินหนีออกนอกประเทศไป

คือตอนนี้แต่ละเรื่องเนี่ย

ใช่ตั้งแต่เขาไม่จ่ายตังค์แล้วผู้เสียหายถึงเอามาร้องไงครับ

เขาก็คิดว่ายังเป็นธุรกิจที่สามารถดำเนินธุรกิจได้

ใช่ครับ เขาปิดตัวไปแล้วบางครั้งเนี่ย อืม
อย่างล่าสุดแชร์เหมืองทองคำขาวเนี่ย

ใช้เวลาถือกระดาษใบนี้สองปีนะครับเขาบอกสองปีจะขายได้

ก็ขายไม่ได้ ถึงจะรู้ตัวเองว่าถูกหลอก

อย่างน้อยต้องลงทุนกันสี่แสนกว่าบาท

หลายร้อยล้าน หลายร้อยล้านนี่แค่วงเดียวนะครับ

คนที่เจอเรื่องพวกนี้ผมว่าน่าจะมีสองประเภท

ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ อายเพื่อน

ก็ยอมมาพบคุณคุณพาไปโน่นมานี่

ตอนแรกเนี่ยเขาว่าอายบวกกับไม่เชื่อมั่นกระบวนการยุติธรรมก่อน

ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับผู้ต้องหาก็ไม่ติดคุก

คนส่วนใหญ่ที่มาร้องเรียนกับคุณสามารถเนี่ยที่มาเจอเนี่ย
เงินพวกนี้ส่วนใหญ่กู้เข้ามาใช่ไหม

มีน้อยที่ว่ามีเงินเป็นก้อนอยู่แล้วแล้วไปลงทุนมีน้อย
ก็ส่วนใหญ่ถ้าคนที่มีเงินอยู่แล้วก็พวกคนที่มีอายุเยอะแล้ว
อายุ เจ็ดสิบ หกสิบ กว่าเกษียณแล้ว
ถูกหลอกรุ่นนี้ตั้งตัวไม่ทันแล้วกลับลำไม่ทัน

แล้วพอคนแก่คนสูงอายุไม่มีเงินเนี่ย

นั่นคือผมบอกว่ามันย้อนกลับมาเรื่องที่อาจารย์สุภาพถาม
ว่าระหว่างกู้หนี้มาเยอะไหม
ผมก็เลยบอกว่าแชร์ลูกโซ่หนี้นอกระบบมันคู่กันมาตลอด

แล้วมาเล่นแชร์ลูกโซ่หวังจะได้เงินเยอะไปใช้หนี้นอกระบบ

สุดท้ายไอ้ทางนี้ก็เป็นหนี้

แชร์ตู้คอนเทนเนอร์ที่โคราชสองศพ เป็นสามีภรรยากันเขียนจดหมายลาตาย
ว่าพ่อครับแม่ครับ เป็นหนี้จากการกู้มาลงทุนแชร์ตู้คอนเทนเนอร์
ตอนนี้ไม่มีเงินแล้วบ้านก็ไม่ได้ส่งมาหลายเดือนแล้ว
พ่อเอาเงินค่าทำศพเนี่ยไปจ่ายค่าบ้านด้วยนะ
โอ้โห สองนั่นเลย ใช่ครับ
แล้วไม่ถึงขั้นผูกคอตายแต่อยู่ในภาวะครอบครัวแตกแยก
นี่เกิดเรื่องจริงอันนี้เล่าให้ฟังเป็นผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณจิ๊บ

ได้ใบอนุญาตจากสคบใบอนุญาตของรัฐนะครับ
มีบริษัทอยู่พระรามเก้ามีสินค้าเป็นตะเกียงครับ
คุณจิ๊บเนี่ยก็มาชวนสามีบอกว่าเพื่อนที่คบกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ย
ชวนให้มาร่วมลงทุน มูลค่า สองแสนกว่าบาท นะครับ อืม อืม
แล้วบอกจะได้เดือนละสี่หมื่น สามีก็บอก อืม
คุณจิ๊บเนี่ยว่าอย่าลงทุนนะนี่มันแชร์ลูกโซ่ เออ
คุณจิ๊บก็ไม่เชื่อสามีก็แอบเอาเงินไปลงทุนกับเพื่อน
พร้อมกับไปชวนคนในหมู่บ้านที่ตัวเองอยู่บ้านแม่นะครับ อืม
มาทั้งหมู่บ้านเลย ปรากฏผ่านไปสามเดือนบริษัทนี้ถูกจับครับ
คุณจิ๊บสามีไล่ออกจากบ้านครับ

แต่เมียเขาก็มีเหตุผลเขาบอกโถอย่ามายุ่งนะนี่เห็นเงินอยู่แล้ว
ต้องมีใบอนุญาตของรัฐมีอะไรอย่างนี้เขาก็เชื่อ

ที่ผมคิดในใจก็คือที่ผมโปรยไว้เมื่อกี้ครับ
เราจะปล่อยให้ประเทศไทยเป็นเมือง

เราดูมาคิดเรื่องการแก้ปัญหาต้นเหตุนะ

หนึ่ง บทลงโทษของเราเนี่ย
เข้มแข็งรุนแรงพอหรือยัง
ที่จะทำให้คนคิดเรื่องนี้มันกลัวเกรง

แล้วก็เราก็เห็นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่า

ถามว่ามันยุติธรรมไหมกับคนที่เสียหาย
บางคนหมดเนื้อหมดตัว บางคนถูกฟ้องล้มละลาย

ต้องแก้กฎหมายครับคดีช่อกงประชนจาก สามถึงห้า ปี
ต้องแก้เป็น เจ็ดถึงสิบสี่ ปีต่อกระทง

ต้องติดห้าสิบปีเหมือนกับคดีใหญ่อย่างอื่นนะ

ปีถ้ามันลดอย่างน้อยมันต้องมี ยี่สิบ
มันก็ยังยุติธรรมกับผู้เสียหายบ้างนะครับ
หนึ่งแก้กฎหมายนะ สอง ถูกต้องครับ
กระบวนการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย
เท่าที่คุณไปประเมินดูเห็นการทำงานแล้วเนี่ย
มันทันตามทันไหมเล่เหลี่ยมพวกนี้
ไม่ทันครับ คือวันนี้เนี่ยหน่วยงานของรัฐเนี่ยเราเราวิ่งตามมิจฉาชีพ ไม่ทัน
มิจฉาชีพปิดบริษัทนี้ไปแล้วเราเพิ่งจะไปดำเนินการจับกลุ่มเขา

รัฐจะต้องอ้างตลอดว่าต้องมีผู้เสียหาย
แต่จริงแล้วเนี่ยพรกรการกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชน
ที่ออกโดยพลเอกเปรมในสมัยท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย อ่า

เพราะณเวลานั้นชะม้อยก็ยังจ่ายผลตอบแทนได้อยู่นะครับ อืม
แต่ท่านเห็นว่าถ้าเกิดยังปล่อยไว้เนี่ยประชาชนจะเสียหายมากขึ้น
ก็เลยออกกฎหมายพรกรมาเพื่อจับชะม้อย
ผมยกตัวอย่างนี้นะสมมุติในอำเภอในจังหวัดนะ ครับ
เริ่มมีการคุยกันแล้วว่าเฮ้ยเล่นแชร์ไหม
เอาแชร์ทองคำไหมเล่นแชร์นี่ไหม
แล้วก็ เริ่มคนในจังหวัดเริ่มคุยกันละคนในอำเภอเริ่มคุยกันละ
อย่างนี้ไม่ต้องรอให้เขาหลอกกัน
เจ้าหน้าที่ของรัฐควรจะเข้าไปอะไร
เข้าไปชาร์จเข้าไป หาข้อมูลยังไงไหม คือ

แล้วก็เคยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานอนุ
ในการที่จะใช้พรกรการกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงชน

ว่าคุณดำเนินธุรกิจอะไรในการจ่ายผลตอบแทนให้กับ

ไหนสำแดงซิ สรรพากรเข้ามาดูซิ เออ เอ
แค่นี้ครับมิจฉาชีพหนีกระเจิงหมดแล้วครับ
แต่นี่รอว่าให้เกิดความเสียหายก่อน
ถ้าเขายังไม่เสียหายเขายังได้เงินได้ทองกันอยู่

ในแง่ประชาชน สมมุติว่า
มีใครสักคนได้รับการชักชวนให้ไปลงเหมืองทองคำอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ
เอ๊ะทำยังไงให้คนคนนี้มีที่ที่จะตรวจสอบได้ว่า

ลักษณะปันผลแบบนี้มันเป็นไปได้ไหม

วันนี้เรามีหลายหน่วยงานในการถือกฎหมายหลายฉบับ
เช่น ถ้าเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นก็มีกลต.

ซึ่งชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าจะไปสอบถามหน่วยงานไหน

ที่เอาทุกเรื่องเนี่ยมาอยู่ในหน่วยงานนี้

สมมุติบริษัทนี้บริษัทนี้ขอเวลาหน่อยกดเข้าไปปั้งปั๊บ
บริษัทนี้ใครเป็นผู้อะไรต่ออะไร

คือถ้ากดเข้าไปถามนี่เป็นแชร์ลูกโซ่อย่าลงทุน

ไงครับ แต่วันนี้เขาจะไปถามใครได้ครับ
พอเขาไปถามเนี่ยก็ไม่รู้จะถามใครโทรไปก็ไม่รับ

พอเขาถูกปล่อยออกไปแล้วกระบวนการยุติธรรมในการที่จะติดตามทรัพย์มาคืนเขาก็ช้า
เขาก็ต้องไปหลอกคนอื่นต่อเพื่อเอาเงินตัวเองคืนครับ
เท่าที่ไปช่วยเขาเนี่ย
แล้วพอคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ย
ได้เงินคืนกันมาสมมุติคนลงไปหลักหมื่นหลักแสนเวลาได้คืน

อย่างคดียูฟันเนี่ยยึดได้มากกว่ามูลหนี้นะครับ

ได้เต็มครับแต่กระบวนการมันอยู่ที่ศาลอยู่
คือวันนี้ตอนนี้ จำเลยก็ขอขอเขาเรียก
อะไรขออุทธรณ์เขาเรียกว่าขอขยายอุทธรณ์ไปก่อน

แต่คดีโชกุลเนี่ยที่เมื่อวานเนี่ยทางปปงเนี่ย
ออกกฎหมายมาแล้วว่าให้ผู้เสียหายไปร้องทุกข์ที่ปปง.
เพื่อที่ปปงจะเอาทรัพย์มาคืนให้ผู้เสียหายก่อน
อย่างกรณีชะม้อยเนี่ยเสียกันเป็นแสนแสนได้เป็นร้อยได้เป็นหลักร้อย

ฉะนั้นมันก็คือออกมาทีหลังชะม้อยไงครับ

เรามีสำนักงานเศรษฐกระทรวงคลังในการที่จะฟ้องล้มลาย
เพื่อจะทำให้คดีล้มลายมันเร็วกว่าที่ต้องไปถึงสามศาลนะครับ
แต่วันนี้ยังไม่มีเจ้าภาพในการที่จะมาผลักดันเรื่องนี้
จริง ๆ แล้วพอมีกระบวนการแชร์ลูกโซ่เกิดขึ้นผู้เสียหายเกิดขึ้นเนี่ย
ต้องทำสำนวนสามสำนวนเลยหนึ่ง สำนวนคดีอาญา อืม อืม
คดีแพ่งก็คือปปงกับ กรมบังคับคดีในผ่านสสคครับ ครับ ผมเห็นในข่าวเนี่ย คุณสามารถเนี่ยพาคณะโน้นคณะนี้ไปร้อง ดี เอส ไอ ตอนนี้ที่ ที่อยู่ในข่ายต้องไปเป็นพี่เลี้ยงไปดูแลเขาเรื่องนี้หลายกลุ่มไหม สี่สิบคดีเหรอ สี่สิบคดีครับ ครับ

ก็เอากลุ่มละพันก็พอแล้วครับก็คูณไปครับ

ทำไมทำไมต้องอายุดูหน้าตาก็ยังน้อยอยู่ทำไมทำไมต้องมายุ่งกับเรื่องพวกนี้
ผมคิดว่าเรื่องของการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วยเหลือชาติบ้านเมืองเนี่ยไม่ขึ้นอยู่อายุนะครับ
ในหลวงท่านก็เคยพระราชทานให้พระบรมชาวาสอยู่แล้วว่า
ถ้าเรามีความรู้มากคนอื่นเรามีโอกาสมากกว่าผู้อื่น

นั่นคือสิ่งที่เราบอกวันนี้เราสามารถที่ช่วยเหลือเขาได้

มันก็สามารถทำให้ประเทศไทยมันเดินไปข้างหน้าได้
ถ้าคนเหล่านี้เนี่ยเขายังไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้

ครับท่านผู้ชมครับนี่คือคุณสามารถเจนชัยจิตรวานิช
ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทย
ก็ยังคงต้องทำงานเรื่องนี้หนักต่อไปอีก นะครับครับ ครับ

อ้าวกลับไป พักก่อนแล้วเดี๋ยวกลับไปดูข่าวกันต่อนะครับ